เห็นเรื่องราวแบบนี้แล้วนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูความลึกลับของเมืองเมืองนึง
มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ไปกันที่นี่นะคะคุณผู้ชมป่าหุบใหญ่ค่ะ ที่ชาวบ้านนี่นะคะ มารวมตัวกันนะคะ เป็นป่าชุมชนที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลท่าจะหลุงอำเภอโชคชัย ไปค่ะ
และอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
เขาเชื่อกันว่าที่นี่เป็นเมืองลับแลพญานาค
เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสวยงามปะปนคละเคล้ากันไป
แล้วก็เหมือนเป็นแบบเส้นทางน้ำป่าไหลซ้อชั้นดินชั้นหิน
จนมันกร่อนกลายเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ
มองดูแล้วแบบมันดูแบบลึกลับนะครับ

เรียกว่าเป็นศิลปกรรมที่สวยงามตามธรรมชาติ
พื้นที่ข้างในนี้มีกว่าสามไร่เลยนะคะ
และทั้งหมดก็เกิดจากธรรมชาติเลย
ไม่มีการที่ตกแต่งเพิ่มเติมไม่ได้มีมนุษย์มาสร้างอะไรขึ้นมานะคะ
ประกอบกับว่าพื้นที่แห่งนี้มีเรื่องราวความเชื่อความลี้ลับซ่อนอยู่

ยังมีการสำรวจพบฟอสซิลไม้กลายเป็นหินด้วย
คาดกันว่าฟอสซิลไม้กลายเป็นหินเนี่ยอายุน่าจะเป็นล้านปีอะค่ะ
แล้วมันก็กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมาก ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่นี้ก็ยังเชื่อว่าจุดนี้เป็นแหล่งพำนักอาศัยของพญานาคค่ะ
บ่อน้ำที่มันแบบไหลแล้วก็มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลา

เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเมืองลับแลและเป็นที่อยู่ของพญานาคนะคะ และจุดจุดนี้ค่ะเป็นป่าอนุรักษ์ที่ไม่มีคนอาศัยเพราะฉะนั้นอ้าว
มันจะมาได้ยัง ไงจะ มีใครมาขุดอะไรได้ยังไงมันเป็น ธรรมชาติแบบนี้ นั่นน่ะ สิ ค่ะ
เขาก็เลยเชื่อกันเลยนะคะว่าพื้นที่นี้เนี่ย
เป็นพื้นที่เมืองลับแลของพญานาค และก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาดูเรื่องของความเชื่อความลี้ลับเนี่ยน่าจะชื่นชอบมาก
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมออกสำรวจพื้นที่ป่าโดยรอบแล้วนะคะ
เพราะเชื่อว่าน่าจะยังมีความสวยงามอีกหลายจุดที่อาจจะยังรอการค้นพบอยู่
แล้วก็ต่อไปจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของนครราชศรีมาต่อไปด้วย
เป็นอีกหนึ่งแห่งเลยนะ ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่นะ
ว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบดูลึกลับบางพื้นที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วก็ความสวยงามตามธรรมชาติมันมีเยอะมากแต่เรื่องของความเชื่อเราก็
นึกเอาไว้คือวางเอาไว้ในส่วนหนึ่งนะ

ความเชื่อความลี้ลับเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่ออีกแบบหนึ่ง
อย่าไปลบหลู่อย่าไปทำอะไรที่ไม่ดี